ไม่ต้องคาดเดากันอีกต่อไปแล้วนะคะ
เพราะเราได้เห็นโฉมหน้าของครม.ประยุทธ์ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

พอจะมีความหวังมากขึ้นไหมคะกับสังคม?

มองตรงที่ว่ามันเกิดโครงสร้าง
ในการปรับคอรมอใหม่ขึ้นมายังไงดีกว่านะครับ

ตอกให้แน่นลงเนี่ย
หมุดของดรสมคิตจาตุศรีพิทักษ์เนี่ย

แน่นหนานะรอบนี้ ถูก
ถูกปักให้แน่นหนาขึ้น

โดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานราก นะครับ ค่ะ

ที่เปลี่ยนแบบป้ายแดงสามคนเลย ใช่

แล้วก็ให้รัฐมนตรีว่าการนั้นพักไป
ก่อนจะพูดถึงความหวังเนี่ย
ผมอยากจะให้แสดงความเห็นใจ

ผู้ที่ถูกปรับออกไป
อย่างที่นายกประยุทธ์นั้น
ได้เคลียร์ใจไว้ตั้งแต่ต้นเดือน

ถ้าเผื่อกระทบใครบ้าง

เพราะว่าต้องทำเพื่ออนาคต

ไม่ได้ออกไปไหนจากทีมครับ ท่านก็ได้เหนื่อยแล้วก็ทำภารกิจกันมา ค่ะ

ก็สำหรับไปเจอปัญหาที่มันต้องแก้เกมเนี่ย

อย่าได้เกิดภาวะอะไรเสียดทานอะไรมา
ผมหวังว่าน่าจะไม่มีนะฮะ
ส่วนความหวังจะมีขึ้นได้แค่ไหน
ได้ไหมมองมองเห็น

แล้วก็เป็นห่วงโซ่ที่สามารถ

ปัญหาที่ต้องการให้ทะลุลงไป
ทะลุลงไปถึงประชาชนฐานราก
นะครับโดยเฉพาะสินค้าเกษตร
ซึ่งมีปัญหาอยู่พอสมควร ก็ต้องจับตาดูกันไป
ผมคิดว่า คราวนี้ ความรับผิดชอบเนี่ยไปอยู่ที่ดรสมคิดเนี่ย มากขึ้นเยอะ
แล้วถ้าเผื่อเนื้องานประสิทธิภาพของงาน
แล้วก็เป้าหมายที่จะเดินเข้าไปข้างหน้ามันไม่บรรลุผลอย่าง
ที่นายกประยุทธ์ต้องการเนี่ย
ต้องแบ่งเบาความรับผิดชอบของนายกประยุทธ์ไว้พอสมควร
อืม เห็นตัวผู้เล่นดูเหมือนจากที่เคยเป็นฝ่ายตั้งรับเป็นเชิงรุกมากขึ้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าถ้าโดยภาพรวมเนี่ย
ก็น่าจะว่าน่าจะดีให้แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

พี่ใหญ่กับพี่รองกันที่ที่คนก็รู้สึกว่ายังหงุดหงิดนิด
โอเค แต่ว่าไอ้ด้วยความจำเป็นทางการเมือง ก็โอเคว่ากันไป
แต่ว่าเมื่อยังยังอยู่เนี่ยก็อย่าไปปล่อยอะไรให้มันเป็นจุดอ่อนของรัฐบาล
อย่างเหมือนที่ผ่านมานะเพราะว่าตรงนี้แหละมันอันตราย
ต่อให้อย่างอื่นดีหมดแต่ว่าไอ้พวกติ่งๆที่เป็นจุดอ่อนเนี่ย ค่ะ

ต้องรับผิดชอบมากขึ้นแล้วจะพูดจะจะประพฤติปฏิบัติหรืออะไรทั้งหลายแหละ
อย่าให้มันมีเสียงคอรหาซ้ำ ถ้าภาพรวมนี่มันจะไปไปได้ดี
เพราะว่าโดยเป้าหมายครั้งนี้มันน่าจะเป็นด้วย๓เหตุหลัก
ที่ปรับครั้งนี้ก็คือหนึ่งก็ต้องแก้ปัญหาที่คนเขาพูดบ่นกันมากก็
เรื่อง เศรษฐกิจราก หญ้า นะ เรื่องราคาสินค้าเกษตร ปากท้อง
ถ้าตรงนี้มันไปโลดมาถึง มันก็จะเป็นคำตอบว่าประเทศเราเนี่ย
จะก้าวสู่ประเทศพัฒนาได้
ก็ไอ้ สี่จุดศูนย์ เนี่ย ซึ่งเป็นเป้าหมายและก็ทิศทาง ของโลกต่อไปเนี่ย
พอดูจากการปรับหลายจุดเนี่ยแม้กระทั่งกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็ก็เกี่ยวพันเนี่ย อืม
มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปได้
อย่างมีเอกภาพแล้วก็ มีทิศทางแล้วก็เป้าหมายเดียวกันได้ ค่ะ อื
แต่ปัญหานี้สิ เอาอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยมานั่งเป็นว่าการกระทรวงเกษตรมันจะไหวเหรอ?
ผมว่าเมื่อเราพูดกันถึงรายละเอียดในตัวบุคคลนะครับ ค่ะ
อย่าไปดูถึงตำแหน่งแห่งหนเก่า
ต้องดูบุคลิกของคุณกฤษฎาบุญราช นะครับ
ถึงจะเคยเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย แต่ว่าเป็นคนที่มีผลงานโดดเด่น นะครับอืม
แล้วก็ ที่มีจุดดีก็คือการเข้าถึง ประชาชนนะครับ
คุณกฤษดาเคยอยู่ภาคใต้มาก่อนนะครับ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดยาลา
แล้วก็ เข้ามาเป็นอธิบดีกรมการปกครองเข้ามาเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย
ตลอดเวลานี่ผมเชื่อว่าคุณกฤษฎาทำงานถึงลูกถึงคนเข้าตานายกนะครับ
แล้วก็ปัญหาทางการเกษตรเนี่ยมันมากมายมหาศาลพอสมควร
แต่ปัญหาที่หนักอยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องยาง
เมื่อราคายางไม่ได้ตามที่นั่นแล้วก็จะเกิดมีปัญหาวุ่นวายมีม็อบอะไร
คือก็เป็นพวกเป็นพ้องรู้จักกันอะไรกันตั้งแต่แรกแล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพูดถึงตัวบุคคลแล้ว
คุณประยุทธ์ตาแหลมมากที่เลือกอาจารยักษ์
คุณวิวัฒน์ศัลยกรรมธรเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร
เพราะคนคนนี้คือเคยรับราชการอยู่สำนักงานกปร.
อยู่สภาพัฒน์ ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ลาออกมานะครับ
มาทดลองความคิดของตัวเอง
คือการทำเกษตรแผนใหม่เกษตรยั่งยืน
แล้วก็ใช้ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
ทำตัวเป็นตัวอย่างที่มาบเอื้องเมืองชนนะครับ
โด่งดังและเป็นต้นแบบที่ดีของการทำการเกษตร
การจับตัวมาลงตรงนี้ ถูกถูกที่ถูกคนนะครับ
แล้วคุณลักษณ์ของกระทรวงเกษตรอดีตผู้จัดการธกสเนี่ย
ก็มีฝีมือไม่เบาแล้วก็เข้าถึงประชาชน
กระทรวงเกษตรยุคนี้ณปัจจุบันนี้ผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่า
จะก้าวไกลผิดหน้ามือไปหลังมือจากยุคที่แล้วนะครับ
กระทรวงเกษตรฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องคุณกฤษดา

ที่วางตัวได้เหมาะเหม็ง คือการเอาคุณอดุลแสงสิงแก้ว
ทีแรกคนนึกว่าเอามาจะไหวเหรอคุณอดุลเนี่ยเป็นตำรวจน้ำดี แล้วก็มาอยู่ที่ไหนไม่เคยมีเรื่องผลประโยชน์ครับ อยู่เป็นผบตร. อือฮึ อยู่หลายรัฐบาลนะ ค่ะ
แล้วก็ร่วมใน การทำทำรัฐประหารคราว นี้ แล้วก็ยังเหลืออยู่นะครั บ ค่ะ อะ ฮะ
แค่สามคนนะตอนนี้คุณประจินจันตอง แล้วก็นายกสามคนเท่านั้นที่เหลืออยู่
ณวันนั้นนะฮะก็คุณประจินก็ได้ไปคุมกระทรวงยุติธรรมด้วย
แล้วคุณอดุลก็ไปอยู่กระทรวงการพัฒนาสังคม
อันนี้ก็เป็นความเหมาะเหม็งอย่างหนึ่งผมเชื่อมือ
ทีนี้พูดถึงเรื่องภาพรวมของปรับครมยุคนี้ตอนแรกเห็นว่า
เอามีรองนายกที่เป็นทหารออกไปอะไรไปนี่นะคนก็อาจจะคิดหรือมองเผินๆว่าเออ
คลายความเป็นรัฐบาลทหารลงไปแล้ว แต่ผมดูตัวเลขจริง ๆ แล้วเนี่ยดูนะครับ ค่ะ
ตอนตั้งคอรมอครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาปีห้าเจ็ด มีทหารสิบเอ็ดคน
รวมทั้งท่านนายกก็คือประมาณ หนึ่ง อ่าประมาณ หนึ่งในสามของครม. จะอยู่ สิบเอ็ดสิบสอง อะไรอย่างงี้ ค่ะ
คราวนี้เข้าเข้าออกออกสละตะแล้วเหลือเก้าคน นะครับเข้าใหม่ออกใหม่อะไรเงี้ยนะฮะ อืม
เหลือเก้าคนก็เท่ากับหนึ่งในสาม ไอ้หนึ่งในสี่ จากหนึ่งในสามก็หนึ่งในสี่ก็ผ่อนคลายลงไปหน่อยละ นิด
นิดเดียว แต่ว่ายังมีความเป็นทหารอยู่อะไรอยู่ แต่ว่าแล้วก็เอาคนที่เหมาะเหม็งเข้ามา
หลายหลายคนที่ ที่น่าชมเชยนะครับส่วนคนที่บางทีสังคมบอกว่าเอ๊ะน่าจะออกไปแล้วก็
ก็ยัง เหนียวถึงจะเปลี่ยนตำแหน่งบ้างอะไรบ้างนะก็ก็เห็นใจท่านนายกครับ
แล้วอาสุนทรล่ะคะมีรอบนี้มีผิดฝาผิดตัวบ้างไหม?
ผมมองเน้นไปที่ทีมเศรษฐกิจนะครับ ก็อย่างอย่างที่บอกนะฮะย้ำว่า นายกประยุทธ์เนี่ยได้ตอกหมุด ค่ะ
ให้ดรสมคิดแน่นๆขึ้น นะฮะคือมอบทีมให้เต็มๆ นะฮะ ก็ น่าจะทำงานได้สอดประสานเป็นทีมกันดี ค่ะ
แต่ว่ามันก็ต้องดูภาคปฏิบัติกันต่อไปนะฮะ แต่ว่ามาในการขยับปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย
มันก็ย่อมจะมีผลข้างเคียงบ้างอะ ไอ้ผมน่ะไม่ห่วงอะไรหรอกครับ อืม
ผมห่วงว่าความพยายามแก้ปัญหาของนายกประยุทธ์ในเรื่องภาพลักษณ์ของรัฐบาล
ในเรื่องวิกฤตศรัทธาความโปร่งใสอะไรเนี่ยนะฮะ ซึ่งท่านก็ลำบากใจอยู่เหมือนกันเนี่ย
ผมผมกลัวว่าถึงแม้จะไม่มีตำแหน่งมันอาจจะมีมือที่มองไม่เห็นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้ขอตีปาหน้าใสไว้ก่อนนะครับนะฮะก็ต้องระวังกันเหมือนกัน อืม
สังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยสว่างสวัยนะครับ มีอะไรขึ้นนิดหน่อยเนี่ยโอ้โหทะลุมันหมดเลย

อืม แต่รอบนี้ถ้าดูในรวมๆนี่โควต้าของพี่ใหญ่ก็ดูจะน้อยลงนะ แล้วมีคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์เข้ามายังไงไม่รู้ นะฮะ อืม

ไม่น่าจะเกี่ยวนะ เพราะว่า เราต้องยอมรับ ท่องเที่ยวเนี่ยเป็น เป็นหัวใจหลัก ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของบ้านเรา เนี่ย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างคนเก่านี่ก็โอเคเขาก็ทำได้ดีระดับหนึ่งนะ
แต่ว่ามันมันพอมัน มันนานนานไปเนี่ย ไอ้ความคิดที่จะพัฒนาต่อยอดไปเนี่ยมันอาจจะจะน้อยลงหน่อยนะ
คือไม่ค่อยกระฉับกระเฉงแต่ว่า แม้จะเป็นคนขยันก็ตามนะ
แต่ว่า ถ้ามันจะให้ดีที่สุดเนี่ย ก็อยากจะฝากท่านนายกว่า
การมอบหมายงานในความรับผิดชอบเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญ
โดยเฉพาะนายกที่มาคุมภารกิจอะไรต่างเนี่ย
เมื่อก่อนมันเหมือนลอยๆ แล้วก็บางคนก็โอ้โหแบกได้จนหลังแอ่น
มันก็การขับเคลื่อนที่จะช่วยกันเนี่ยมันก็น้อยลง
ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการพิจารณาให้ เกลี่ยงาน

อย่างลุงป้อมเนี่ย อายุก็มากอะไรก็มากเนี่ยนะ

ฉะนั้นเนี่ยให้ดูเนี่ยน้อยลงหน่อย แล้วก็ให้คนที่ก็ยังฟิตนะ ให้มาดูแล
แล้วมันจะงานมันจะสารต่อกันได้เหรอ?
ไม่เกี่ยวเพราะว่าในระดับนี้มันก็เรียนรู้กันไม่ได้ไม่ยากอะนะ
เพื่ออะไรเพื่อให้มันจะได้ช่วยช่วยนายก ในการที่จะไปดูแลงานเหล่านี้
ไม่ใช่นายกต้องอ้าวเอานั่นอีกไอ้นั่นอีกมันก็เหนื่อยนะ
แทนที่นายกจะได้มีเวลาคิดมีเวลาที่จะอะไรทั้งหลายได้มากกว่านี้
แล้วก็ไม่ต้องมาบ่น ว่าเหนื่อยว่าอะไร มันไม่ต้องพูดแล้ว
เพื่อประเทศชาติให้ได้ อย่างดีแล้วก็ ถ้าจะไปต่ออะไรอย่างนี้

กระทรวงหนึ่งค่ะที่มีบทบาทสำคัญพอสมควร
กระทรวงยุติธรรมทำไมถึงต้องให้พลอากาศเอกประจินมาควบล่ะ ครับ
คืออย่างนี้นะครับกระทรวงยุติธรรมได้เข้าใจว่า
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ที่เคยดำรงตำแหน่งมาตอน รัฐบาลประยุทธ์หนึ่งเนี่ย นะครับที่ตอนนี้ท่านไปเป็นองคมนตรีแล้ว
ที่ท่านลาออกไปเป็นองค์คมนตรีนะครับ
ท่านสร้างผลงานไว้สุดยอดมาก
ถ้าจะจัดอันดับตอนนั้นนะฮะว่า
รัฐมนตรีคนไหนสอบได้ที่หนึ่งเนี่ยนะคือคุณไพบูลย์นี่แหละ นะครับ ค่ะอืม
ฉะนั้นผลงานคุณภัยบูลเนี่ยยากที่ใครจะมาทัดเทียมได้
แล้วบังเอิญ พอปรับไปก็เอาคุณสุวพันธ์จากสำนักนายกไปอยู่ที่กระทรวงยุติธรรม
คุณสุวพันธ์ก็เป็นคนทำงานนะครับ
แต่ด้วยความเป็นนักข่าวกรองมาก่อน
ก็คงจะระมัดระวังมากพอสมควรนะครับ
มันไม่เข้ากับบรรยากาศของกระทรวงยุติธรรม นะครับ อืม
ที่ดูแลตั้งหลายถึงลูกถึงคนในกระบวนการยุติธรรม
กำลังจะบอกว่ากระทรวงยุติธรรมนี้ต้องโชะถึงลูกถึง
ครับคือต้องถึงลูกถึงคนกว่านี้
คุณ สุวพันธ์เป็นมาทางสายพลเรือนทางสายข่าวกรอง
ที่จะต้องเก็บงำเก็บความลับอะไร
อะไรอยู่ พลอากาศเอกประจินก็ดูท่าทางเหมือน
แต่ว่าพลอากาศเอกประจินยังมีความเป็นทหารอยู่ นะครับประนี ประนอมนะอืม
ผมเชื่อว่านายกเนี่ยตั้งใจที่จะให้คุณประจินเนี่ย
ไปดูแลเรื่องกระบวนการยุติธรรมต่าง
ทั้งหลายทั้งปวงนะฮะที่ในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับสารอายการเนี่ยนะครับ
เพราะว่ายุติธรรมเนี่ยเป็นปลายทางของ กระบวนการยุติธรรมต้องดูแลราชทัณฑ์
และดูแลทั้งความสวัสดิภาพคุ้มครองประชาชนอะไรทั้งหลายทั้งปวง

คำว่าเพื่ออนาคตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่เลือกตั้ง นะฮะ เพื่อ อนาคตใคร ผมชอบ
ก็ความจำเป็นของ คณะผู้ยึดอำนาจคราวนี้
เราก็เห็นอยู่แล้วว่าได้วางเป้าหมายไว้ในบทเฉพาะการรัฐธรรมนูญห้าปี ค่ะ
อันนี้มันก็อ่านกันชัดนะฮะไม่ต้องมาเขินอะไรกันแล้ว
จำเป็นจะต้องคุมอำนาจอยู่ต่อไปอีกห้าปีเป็นอย่างน้อย
เพราะฉะนั้น รัฐบาลเนี่ย ที่ปรับใหม่เนี่ยครม.ปรับใหม่คราวนี้เนี่ย
มันมีระยะว่าเพื่อเดินต่อไปในอนาคตให้ได้
ให้มันทะลุไปถึงหลังเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยส่วนจะเป็นไปได้แค่ไหนนั้นเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับการทำงานของคอลโมปรับใหม่เนี่ย
นับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เป็นการก้าวที่สำคัญ
จะเป็นก้าวคนละก้าวหรือว่าก้าวทีละหลายก้าว
อย่างคุณตูนเนี่ย กำลังก้าวอยู่เนี่ย ก็น่าจับตามองไป นะครับ
ประสิทธิภาพเนื้องาน แล้วก็ สิ่งที่สังคมฐานรากโหยหาเหลือเกินเนี่ย
คืนความสุขมาให้บ้างเถอะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นคำตอบ
ซึ่งจะชี้วัดว่า คณะคสชเนี่ยนะฮะ จะปรับสภาพของการแชร์อำนาจ
ผ่านการเลือกตั้ง แล้วก็เดินหน้าประเทศปฏิรูป
ตามยุทธศาสตร์ได้แค่ไหน